ผู้ชมครับแม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะฮะ
งานบุญงานบวชที่ไหนยกพวกตีกันทุกที
แล้วบางทีบอกวัยรุ่นวัยรุ่นยกพวกตีกันเนี่ย

เจ็บนี่ก็โอ้โหอายุก็ปลาเข้าไปจะสี่สิบแล้วนะ คนก่อเหตุก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ก่อนนะครับมีงานบวชนะฮะแล้วมีหมอลำซิ่งด้วย
ตามสูตรเลยสองกลุ่มสองหมู่บ้านมาเจอกันเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
แตกแตกแตกแตก
อ่านี่ฮะจากจุดเริ่มต้นของคลิปนี่วีรพลคนเจ็บนะ
อายุสี่สิบปีแล้ว ทีแรกโดนอยู่คนเดียวนะวีรพลน่ะ ค่ะ อืม
ไปไปมามาวีรพลหลุดวงล้อมไปได้หนีไปได้เนี่ยคนอื่นโดนต่อ ค่ะ
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้คนในงานนี่ฮะผู้หยงผู้หญิงก็พยายามเข้ามาช่วยกันห้าม
ช่วยกันแยก สามสิบกว่าคนนะครับยกพวกตะลุมบอลกันงานบวชแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่บ้านหนองมะเสี่ยงตะบลหนองไฮอำเภอเสนางนิคม
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่อาวุธครบมือนะฮะ มีดไม้ค้อนปอนเหล็กแป๊บ
ขวดเหล้าขวดเบียร์นะตีกันเครื่องปลาใส่กันห้าโมงเย็นสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
งานนี้มีคนเจ็บแน่นอนนะครับโดยเฉพาะวีรพลนะฮะ
ที่เราทำลูกศรเอาไว้เนี่ย วีรพลคนเดียวรับไปเจ็ดสิบเข็ม
ไม่แบ่งให้เพื่อนเลย ค่ะก็ดูอาวุธในมือของแต่ละคนนะพี่อุ๋ย
ก็ดูสิแต่ละคนเห็นไหมนี่ถ้าหลุดวิ่งออกไปไม่ได้นี่
เผลอถึงตายนะ ท่านผู้ชมครับทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดเกิดเหตุที่ท่านเห็นในคลิปเนี่ยเป็นลานปูนนะฮะ
ยังจับกลุ่มกันพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะ
เมื่อสองวันก่อนนะครับ เราได้เจอกับสองสามีภรรยานะครับ
ที่บ้านอยู่แถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
เล่าว่ามีเจ้าภาพเนี่ยเขาจ้างหมอลำนะมาเล่นในงานฉลองงานบวช
พอหมอลำซิ่งแสดงเสร็จ กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน
และหมู่บ้านใกล้เคียงนะในหมู่บ้านคือบ้านหนองมะเสี่ยง
หมู่บ้านใกล้เคียงคือบ้านหนองไฮ มาเจอกัน
ยกพวกตะลุมบอลกันวิ่งกรูเข้าหากันใส่กันยับเลยนะฮะ
แล้วจุดที่ใส่กันยับเนี่ยคือหน้าบ้านของเจ้าของบ้านที่เล่าให้เราฟัง
คุณวินัยกับคุณนาวานะครับคนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายวีรพลวงสุตาหรือว่าในเอกอายุสี่สิบปีนะครับ
เย็บเจ็ดสิบเข็มนะฮะเจ็บหนักที่ศีรษะนะครับ
เห็นวิ่งวิ่งหนีไปได้เนี่ยตอนนี้สาหัสอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้เลย
ส่วนนี้ฮะตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังจากเกิดเหตุนะฮะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงนะครับเป็นแม่ของวีรพลนะฮะ
ก็คือคุณป้ายุพิน คุณป้ายุพินอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
บอกว่าวันนั้นไปเรียกลูกชายนะก็คือวีรพลให้กลับบ้าน
แต่ลูกชายบอกเดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวค่อยกลับขอไปเคลียร์กับ
กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านใกล้เคียงก่อน ที่คอมเมนต์กันอยู่ในงานบวช ค่ะ
ตอนนั้นพยายามห้ามลูกแล้วเห็นว่าต่างฝ่ายต่างเมาเคลียร์กันยังไงก็ไม่รู้เรื่อง
แต่ยังไม่ทันได้ห้ามหรือยังไม่ได้ทันคุยอะไรกันเลย
กลุ่มคู่กรณีวิ่งกรูเข้ามาทำร้ายร่างกายลูกชายก่อนนะฮะพร้อมกับอาวุธครบมือ
ชาวบ้านก็พยายามตะโกนไม่ให้ทำร้ายกันนะพยายามห้ามกัน สุดท้ายเอาไม่อยู่นะครับนี่
ป้ายุพินแกบอกแกก็โดนลูกหลงไปด้วย คือลูกเนี่ยโดนจนน่วมเลยใช่ไหม
ส่วนตัวป้าเองก็วูบไปเลยนะนี่ดูเห็นไหม อ๋อเป็นแผลที่คอ
แม่ของวีรพลนี่ป้ายุพินบอกป้าเองก็วูบไปเลย
ฟื้นขึ้นมาอีกทีเห็นลูกชายนอนจมกองเลือดอยู่ใกล้แม่
ก็เลยไปเนี่ยไม่รู้แม่บอกแม่ไม่รู้จะช่วยลูกยังไงตอนนั้นแม่ก็โดนเหมือนกัน อย่าไปคุยนำเขาเถอะอย่าไปเคลียร์ขอคนมันกำลังเมา มันสิบ่จบดอกมันเมาจังไปเคลียร์แม่อย่ามายุ่งผมเคลียร์ข้าวเดียวหนึ่งเพิ่นว่าบ่ทันได้เว้า
เจ้านี่บ่พักเอิกข่อยออกบ่ให้ตีม่วนนั่นว่าซั่นนวลโลดข่อยเห็นยกอันค้อนปอนขึ้นข่อยก็ลงกับหมองบ่ฟื้นขึ้นโลดเห็นลูกกอง
โดนอยู่น่วมอยู่เหมือนกันก็ขาแข้งขาอ่อนหมดไปหาลูกไม่ได้เหมือนกัน
โดนไปเจ็ดสิบเข็มนะฮะทุกผู้ชมครับล่าสุดนะฮะวันนี้ตำรวจเรียกตัวกลุ่มวัยรุ่นที่
บ้านหนองไฮนะฮะ มาที่โรงพักแล้วนะครับสพ โพนทองตรงนี้นะฮะ
นี่ครับเพื่อมาสอบปากคำดำเนินคดีกันทางฝั่งของกลุ่มที่ไปทำร้ายวีรพลเนี่ย
นี่เขาให้การกับตำรวจนะครับโดยบอกว่ามีเพื่อนรุ่นน้องในกลุ่มนะฮะ
ถูกฝั่งของวีรพลคนเจ็บเนี่ยทำร้ายก่อน รุ่นน้องเข้าศีรษะแตกเย็บไปเก้าเข็ม
มือขวาก็เย็บอีกหกเข็มนี่เห็นไหม คนนี้มือซ้ายนะอันนี้มือซ้ายอันนี้ศีรษะนะฮะ
เพราะฉะนั้นพอต่างฝ่ายต่างโดนเขาบอกมันก็เลยชุลมุนวุ่นวายนะครับ
ส่วนอาวุธที่ใช้เนี่ยไม่ใช่ของกลุ่มฝั่งเขาเป็นกลุ่มของวัยรุ่นในพื้นที่งานบวชก็คือบ้านหนองมะเสี่ยง
ถึงว่าคุณป้ายุพินบอกป้าเห็นค้อนปอนเข้าไปป้าเขา หงายหลังแบบวูบเลยสลบเลยล้มเลยนะฮะ
คือทางกลุ่มบ้านหนองไฮเนี่ยบอกว่าเป็นของวัยรุ่นเจ้าถิ่นคือบ้านหนองมะเสี่ยง
พวกเขามางานเนี่ยไม่ได้เอาอาวุธมาถามว่าเอาแล้วค้อนปอนมาอยู่ที่ฝั่งเขาได้ยังไง
แย่งจากฝั่งนั้นมานั่นแหละ เพื่อเอามาป้องกันตัวเองเหมือนกันเพราะฝั่งเขาเนี่ยโดนก่อนแล้วบาดเจ็บ

ที่เป็นคู่วิวาดกันเนี่ยสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็สิบคนถึงสิบห้าคน
รวมแล้วก็สามสิบกว่าคนนะครับฝั่งของคนเจ็บก็คือฝั่งวีรพลนะฮะ
ฝั่งนี้มาแจ้งความแล้วสามคนหนึ่งในสามก็คือครอบครัวของวีรพล
ที่เขามาแจ้งความแทนนะฮะเดี๋ยวรอคนเจ็บอาการดีขึ้นจะสอบปากคำอีกครั้ง
ส่วนฝั่งของต่างถิ่นที่มาที่งานบวชเนี่ย ตอนนี้ตำรวจ ออกหมายเรียกแปดคนนะฮะ
แล้วก็มาพบพนักงานสอบสวนแล้วแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เดี๋ยวจะสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมเพื่อเรียกคนก่อเหตุมาดำเนินคดีเพิ่มเติม
ทำยังไงอะทีเนี้ย ก็อย่าไปกันเลยไหมใครจะบวชก็ปล่อยเขาบวชไปเถอะ
ก็มีข่าวแบบนี้บ่อยจริงงานบวชงานอะไรงานบุญก็จะตีกันทะเลาะกัน
คือต้องเอามาไล่ดูว่าไอ้ที่ตีตีกันเนี่ยคือเป็นญาติสนิทเป็นรู้จักกับเขาขนาดไหน
หรือแค่ว่าไปเขามีงานก็ไปหน่อยสุดท้ายก็เมาแล้วก็ตีกัน